คุณผู้ชมค่ะมากันที่หนุ่มเฟย์พัฒระกันบ้างนะคะ
เอาหลายคนงุนงงกันเลยนะคะสำหรับหนุ่มคนนี้
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ชุนละมุนเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกิดขึ้น

หนุ่มคนนี้เขาด้านไปมีข่าวผัวพันกับนักร้องสาวหน้าหวานอย่างอิ๊งวรรณฑร
เพราะว่าเห็นฝ่ายชายเนี่ยโผล่ไปเบิร์ตเดย์ฝ่ายหญิงในวันคล้ายวันเกิด
แต่ว่าก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีคนตาดี
เห็นว่านุ่มเฟย์ไปสวีทกับสาวแฟชั่นอย่างพลอยหอวังที่ประเทศญี่ปุ่น
ตกลงงานนี้ใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวปลอมกันแน่

คือเราก็เรียกว่าเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้ว
ก็ตั้งแต่เป็นคือเราอยู่จุฬามาด้วยกัน
แล้วก็เป็นจุฬาคทากรมาด้วยกันก็จะสนิทกันมากอะไรอย่างนี้
ก็มีแบบไปให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ครับก็ว่า
ว่างก็แวะไปมีตอนนั้นวันเกิดวันเกิดอิ๊งก็ไปเอาของไปให้แล้วก็ไปให้กำลังใจ
กับพี่พลอยหอวังก็เคยมีข่าวช่วงนึงอะ ครับผม

ก็เรียกว่าเป็นพี่เป็นพี่เป็นเหมือนเป็นพี่พลอยออกจะไปทางแม่มากกว่า
มันเป็นข่าวหรือว่าน่าจะมาจากญี่ปุ่นป่ะ
คือไปแล้วแบบเขาถ่ายรูปให้เราพลอยถ่ายรูปให้เรา
เราออกไปคนเดียวแล้วเขาก็ไปกับพี่คริส
โสดเลยฮะตอนนี้คือ ตอนนี้คือแชทแชทว่างฮะ จ้าอาโสดก็โสดนะคะแต่ไปบอกว่าพลอยเนี่ยเป็นแม่ เป็นดิฉัน
ฉันไม่โอเค นะนี่ชื่อพลอย เหมือนกัน ตกใจ อ๋อคุณ แม่เป็นรุ่น ใหญ่ เป็นใครที่นับถือ่ อะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าหนุ่มเฟยตอนนี้โสดสนิทแต่เชื่อเหลือเกินว่าที่เล่นเป็นกันเองแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะโสดนานนะจ๊ะออกแนวแบบคุณคุณแม่ไงคุณ แม่ เออ เป็นรุ่นใหญ